เรื่องของการตั้งค่ายมวยของชาวต่างชาติในประเทศไทยนะคะ

การศาสนาคุณธรรมและจริยธรรมค่ะ
ก็เตรียมที่จะนำข้อเสนอห้ามชาวต่างชาติ
ค่ายมวยในประเทศไทยนำเสนอในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
ส่วนเจ้าของค่ายมวยลูกคลองตันก็จี้ให้ทางสปทนั้น
เร่งปฏิรูปสวัสดิภาพนักกีฬามวยไทยให้ดียิ่งขึ้น นายสามารถมะลุลีมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ในฐานะประธานชมรมลูกหลานนายขนมต้มและเจ้าของค่ายมวยลูกคลองตัน
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีถึงข้อเรียกร้องให้สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.
เร่งรัดปฏิรูปสวัสดิการและช่วยเหลือคุณภาพชีวิตของนักมวยไทย
เพราะปัจจุบันพบว่ากองทุนที่ช่วยเหลือนักมวยที่ได้รับงบประมาณต่อปี สี่สิบ ล้านบาทถึง ห้าสิบ ล้านบาท
นักมวยนั้นกลับขอรับความช่วยเหลือจากกองทุนได้ยากลำบาก
เพราะว่ามีขั้นตอนและระบบของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่ค่อนข้างจะยุ่งยาก
อีกทั้งต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเช็คประวัติด้วย
ซึ่งนักมวยจำนวนหนึ่งในอดีตเป็นผู้ที่เคยมีประวัติไม่ดีมาก่อน

จึงอยากให้ตัดขั้นตอนนี้ออกและให้ปรับปรุงกฎระเบียบให้ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วขึ้น
พร้อมทั้งเรียกร้องให้สงวนอาชีพครูสอนมวยไทยและเจ้าของค่ายมวยทำได้เฉพาะคนไทยเท่านั้นค่ะ
ขณะที่นายชาญวิทย์ผลชีวินรองประธานคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านกีฬาระบุว่า
เตรียมที่จะนำข้อเรียกร้องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมกรรมาธิการวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
เพื่อพิจารณาส่งเรื่องให้กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เพราะว่าเรื่องนี้แก้ไขกฎกระทรวงและระเบียบต่างๆได้
ถ้าหากไปแก้ไขพระราชบัญญัติมวยไทยอาจใช้เวลานาน
ส่วนเรื่องข้อเรียกร้องที่สงวนสิทธิ์ให้เฉพาะคนไทยเปิดค่ายมวยได้นั้น
ส่วนตัวมองว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย
เพราะปัจจุบันค่ายมวยไทยที่อยู่ต่างประเทศและมีต่างชาติเป็นเจ้าของมีกว่า หนึ่งหมื่น ค่าย
ถ้าจะสงวนสิทธิ์ต้องเรียกหลายฝ่ายมาพูดคุยกันถึงผลดีผลเสีย
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะนำเข้าหารือในกรรมาธิการด้วยค่ะ